จอดจอดประมาณสี่นาทีก็ยึดก็ตาม
ว่าผมไม่ได้ทำ

หาปากมาหลีดลิ้นมาจีก็นะ ตั้ม

ห้านาที สิบห้าปีที่ที่ที่รอคอยมาจนถึงวันนี้ ก็ ดีใจ
ค่ะที่ได้สิ้นสุดสักที ค่ะมีความยุติธรรม ยังมีความยุติธรรมอยู่อะค่ะ

กับพ่อแบบเออให้

ริง ขอวอนจากผู้ใหญ่
ว่า หนูขอลื้อฟื้นคดี
ให้โอกาสแกอีกสักครั้ง สวัสดีค่ะ

นองด้วยค่ะคือข่าวนี้เนี่ย

ช่วงนี้อีกครั้งเพราะว่า

เป็นคดีฆ่าค่ะเป็นคดีฆ่า
นักการเมืองท้องถิ่นนะคะแล้วก็
เป็นคดีใหญ่แล้วมัน

สองคดีคือคดีหลักเนี่ย
มาจากการสังหาร
สมาชิกอบตบางริ้น ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมปี สี่
ในคดีฆ่าเกษมคงตุกในวันนั้นเนี่ย
มีสี่คนนะคะที่ถูกกล่าวหาแล้วก็เป็นจำเลย
สู้กันสามศาลจบแล้ว
สารชั้นต้นอุทธรณดีกา ตัดสินสารดีกาเนี่ยกันยายนห้า
ต้นเรื่องมาสี่คนนะคะที่ถูกกล่าวหา
แต่สุดท้ายสารดีกาพิพากษาประหารชีวิตคนเดียว
คือวิโรธสุวรรณี
แต่ว่ามีการให้การในชั้นพนักงานสอบสวน
คือชั้นตำรวจเป็นประโยชน์ลดโทษลง
เหลือจำคุกตลอดชีวิตแล้วก็เข้าคุกเลยค่ะ

อันนี้คดีหลัก
แต่ว่าทางฝั่งผู้ที่ถูกกล่าวหาในคดีฆ่า
ฟ้องกลับตำรวจสิบสี่คน

การฟ้องกับตำรวจเนี่ยเพราะว่า
ถูกช็อตไฟฟ้าบังคับให้รับสารภาพ
เพราะฉะนั้นคดีมันเป็นคดีคู่ขนานค่ะ
ตำรวจทั้งหมดสิบสี่คนเนี่ยก็สู้กัน
ชั้นต้นอุทธรณ์ดีกา
สารดีกาของคดีที่ตำรวจโดนฟ้องกลับเนี่ย
ตัดสินไปเมื่อ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนปีนี้
ซึ่งสารดีกาตัดสินคดีนี้นะคะ

ที่สารพิพากษาจำคุกสิบห้าปี
คือพลตำรวจตรีรณพงศ์สายแก้ว
และพันธุ์ตำรวจเอกอนุชนชามาศ
แต่จริงแล้วสองคนนี้ถูกออกหมายจับตั้งแต่สารนัด
มาฟังคำพิพากษานัดแรกแล้ว
เมื่อกลางปีคือมิถุนายนที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชม

พันธุ์ตำรวจเอกอนุชนไม่มา

นัดที่สองพลตำรวจตรีรณพงศ์ไม่มา

ทีนี้ค่ะสองคดีนี้ถ้าคุณผู้ชมฟังเนี่ยมัน

แต่ว่าทางของคำพิพากษาเนี่ย
ออกมาแล้วอาจจะทำให้เราสับสนได้

วิโรธสุวรรณีถูกพิพากษาว่าผิด
เพราะว่าเขาถูกกล่าวหาว่าเป็นมือยิงเลยนะคะ

ตามข้อกล่าวหาว่าตัวเองอีกคนนึงก็คือ
ขี่มอเตอร์ไซค์ให้วิโรธไปยิง

อีกคนนึงค่ะถูกกล่าวหาว่าดูต้นทาง

เพราะฉะนั้นสี่คนถูกกล่าวหาว่าร่วมกันฆ่าใช่ไหมคะ
คดีนี้เนี่ยมีวิโรธสุวรรณีคนเดียว

ที่ถูกตัดสินว่าผิดแล้วก็จำคุกไปแล้ว
ในขณะที่คดีที่สี่คนนี้ฟ้องกลับตำรวจสิบสี่คนที่ทำคดีนะคะ
ศาลก็เพิ่งจะตัดสิน ยี่สิบสอง พฤศจิกายนให้ตำรวจสองคนค่ะคุณผู้ชม

เราจะอธิบายคดีนี้กันอย่างไรได้บ้าง
วันนี้เราเชิญสามท่านมาคุยกันกับเราค่ะ

เนี่ยเมื่อปีสี่ห้าตอนวันที่เกิดเหตุ
ปีนั้นเนี่ยนะคะอายุ สิบสอง ปี

หรือคุณอังสุมารินสุวรรณี
ลูกสาวของคุณวิโรธสุวรรณีที่ตอนนี้คุณพ่ออยู่ในเรือนจำ
อีกหนึ่งท่านค่ะคุณปิยวดีโฆษสิงห์นะคะ

ไม่ใช่คุณแม่ของน้องกิ๊บนะคะแต่ว่าเป็นภรรยาที่

สารชั้นต้นพิพากษาไปแล้วก็เริ่มชั้นอุทธรณ์

สำหรับคดีนี้สู้กันสิบห้าปี

พอคำพิพากษาออกมาว่า
ตำรวจถูกตัดสินให้จำคุก

รื้อฟื้นคดีเพราะความหมายของคดีนี้
เท่ากับว่าพ่อเขาก็ไม่ผิดสิ

เพราะจริงแล้วสิบห้าปีจำแทบไม่ได้นะคะ

เอาเข้าจริงแล้วตอนที่เรามาคุยกันคราวที่แล้วเนี่ยคือเราไปเน้นที่คุณวินัยขุนแพ่วใช่ไหมคะ
คุณวินัยที่มานั่งในรายการที่ทนายบุญเรืองต้องคอยแปลให้ดิฉันนิดหน่อยนะ
คือวันนั้นพี่วินัยมาเล่าเนี่ยคือพี่วินัยเนี่ยคือคนที่ถูกกล่าวหาว่าขี่มอเตอร์ไซค์ให้พ่อของกิฟต์เนี่ยแหละไปยิง คุณเกษม
วันนี้มาเรื่องคุณพ่อเต็มแต่เดี๋ยวมาที่ทนายก่อนเอ่อดิฉันเข้าใจถูกไหมคะทนายบุญเรืองว่า
คดีเนี่ยคือแม้ว่าคำพิพากษาจะเป็นออกมาเป็นดีกาทั้งคู่แล้วเนี่ยของสารดีกาทั้งคู่แล้วเนี่ย
อย่างนี้เรียกว่าเป็นคำพิพากษาที่ทำให้คำอธิบายคดีมันมันเขาเรียกอะไรดิฉันจะใช้คำอะไรที่จะไม่ผิด
มันเรียกมันต้องเรียกว่าอะไรคะ ไม่ไปทางเดียวกัน หรือยังไง คือเหตุการณ์เดียวกัน แต่ผลของคดีสองคดีทำให้เหตุการณ์มันขัดกัน
แล้วก็ดีกากันเองเนี่ยบางทีคดีนี้เอาไปเทียบเคียงคดีโน้นแต่ดีกาไม่ได้เป็นทิศทางเดียว
แต่เรื่องนี้เนี่ยข้อเท็จจริงเดียวกัน
เอาเอาว่าอันนี้นะวิโรธเนี่ย

คดีของ วิโรธที่ตกเป็นจำเลยเนี่ย

คดีฆ่าสมาชิกอบตบังริ้นคือคุณเกษมคงตุก
ครับ สิบเอ็ดตุลาสี่ห้า นะคะใช่

คดีที่คุณวิโรธสุวรรณีเป็นจำเลยเนี่ย

รับสารภาพนะคะในคดีเดี๋ยวเราค่อยว่ากัน

คือจำเลยฟ้องกับตำรวจที่ทำคดี

ตำรวจผิดผิด

แล้วตกลงจำเลยในคดีที่ตำรวจที่ผิดอีกคดีไปทำเนี่ย
เขาผิดหรือเขาบริสุทธิ์
ดิฉันตั้งโจทย์ถูกไหม ถูกครับ
ทีนี้ถ้ามีอะไรที่ถามแล้วจะไม่สุภาพ
หรือไปเกี่ยวข้องกับคำพิพากษาอะไรนี่บอกนะคะ

คืออย่างนี้แปลว่ามีหลักฐานใหม่เพื่อขอรื้อฟื้นคดีหรือเปล่าคะ

เขาให้ขอรื้อฟื้นคดีได้เมื่อมันมีพยานหลักฐานใหม่ไม่ใช่

คำพิพากษาศาลฎีกาที่เปิดอ่านให้วิโรจน์ฟังวันนี้ที่ศาลจังหวัดนนทบุรี
เบิกตัววิโรจน์มาจากเรือนจำกลางบางขวางเมื่อ เช้าอะ ค่ะ
ถามไปถึงความเห็นของผู้รู้กฎหมาย
ว่าตรงนี้น่าจะเป็นพยานหลักฐานใหม่

แต่ถ้าในความหมายของโทษนะที่เอ่ยชื่อ
คุณคดีคุณจอมทรัพย
ครูจอมทรัพย์ ทำไมคะ เอออะไรนะ ผมผมไม่ไม่
คือยังเถียงกับอาจารย์ที่ออฟฟิศด้วยซ้ำ
ว่าไม่ใช่อาจารย์ไม่ใช่ไม่ใช่หลักฐานใหม่ คือคือ
อันนี้เราเปรียบเทียบคือคดีครูจอมทรัพย์ที่เป็นข่าวเนี่ย
คือคุณบุญเรืองมองว่าแบบนั้นที่เขาสู้กันไม่ใช่หลักฐานใหม่

แต่แบบนี้คำพิพากษาที่เพิ่งออกมา ยี่สิบสอง พฤศจิกา

คณะทำงานของบริษัทสำนักงาน

เขาวิเคราะห์กันถึงขนาดที่ผมพูดเมื่อกี้
เป็นพยานหลักฐานใหม่ไหม เราทางทางเราคือหมายถึงว่าทางสำนักงานกฎหมายของคุณบุญเรืองต้องมองว่าใหม่สิถ้าไม่ใหม่ไม่ไปใช่ไหม ยังไม่

เฉพาะจะฟ้องศาลปกครองที่เป็นแถลงที่สำนักงานตำรวจมันก็ไปยื่นโนติสอะ พูดถึงเรื่องไอ้ไอ้การฟ้องตาม
พรบความรับผิดละเมิดของเจ้าหน้าที่ซึ่งต้องฟ้องสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เป็นจำเลยคนเดียว ฟ้องสตช เดี๋ยวนะคือเอาขั้นตอนนี้เดี๋ยวถาม
ญาติก่อนถามลูกสาวน้องกิ๊บคือขั้นตอนนี้สิ่งที่หนูจะทำหลังจากที่
พิพากษาออกมาคดีที่พ่อเป็นหนึ่งในโจทย์ฟ้องกับตำรวจเนี่ย
คือพอคำพิพากษามาปุ๊บคิดทำอะไรบ้างคะครอบครัว อยากลื้อฟื้นคดี
อันดับแรกเลยค่ะ คืออยากขอความเป็นธรรมให้กับพ่อค่ะ
คืออันดับแรกคืออยากให้พ่อออกมา

คำพิพากษาของศาลที่ออกมาพฤศจิกายนเนี่ย
มันเท่ากับว่ามันมีความหมายไปถึงคดีที่พ่อถูกกล่าวหา

แปลว่าคดีที่ตำรวจทำแล้วพ่อเราติดคุกเนี่ย

เหมือนกับท่านประธานสารดีกาคนก่อน

ไม่มีปรากฏการณ์ในการรื้อฟื้นคดี

กลับให้รื้อฟื้นอนุญาตให้ให้ อันนี้พูดในทางสถิติถูกไหมคะ ใช่ท่านยืนยันนะแล้วเดี๋ยวนักข่าวยัง
ว่าคดีเชอรี่แอนคนที่ขับมอเตอร์ไซค์ปั่นจักรยาน
ปรากฏว่าพนักงานสอบสวนตำรวจไปจับได้ว่ามัน
เท็จประจักษ์พยานเท็จเขาแล้วมันรับสารภาพไอ้
อะไรคนขับตุ๊กอะไรสักอย่างแล้วก็รีบนะพอรับ
สารภาพก็เอาเอาคำพิพากษาที่ถึงที่สุดเนี่ย
ไปใส่ที่อยู่ระหว่างการพิจารณาของสารดีกา

ทีนี้คุณปียวดีค่ะคือคุยกันในครอบครัวยังไงญาติญาติ
คือพอคำพิพากษาออกมา ยี่สิบสอง พฤศจิกาใช่ไหมคะ

ใช่ค่ะก็ปรึกษาทางด้านทนายเนี่ยค่ะ
ให้ทนายเขาเป็นคนดำเนินการ
ถามความเห็นหรือแบบเวลาเราตามข่าวการลื้อฟื้นคดีอะไรเนี่ย
คือเรามั่นใจไหมว่าการลื้อฟื้นคดีนี้
คำพิพากษาสารดีกาที่เพิ่งจะออกมาเนี่ย
น่าจะส่งผลให้รื้อฟื้นคดีได้

เราไม่ต้องรู้กฎหมายแล้วค่ะ ทางเราคิดมัน
มันก็น่าจะได้ไงตรงนี้เพราะว่า
ที่ว่าเราไปยื่นครั้งแรก
เขาบอกว่าให้คดีนี้เสร็จก่อน
แล้วถึงมาเอามาเป็นหลักฐานใหม่ได้
จริงเราขอลื้อฟื้นคดีก่อนที่
ก่อนที่สารดีกาจะตัดสินตำรวจอีกใช่ไหม

ตอนยังไม่ตัดสินตำรวจนี่เอาอะไรไป
ตอนนี้ยังไม่ได้ยื่นรื้อฟื้นนะยังไม่ได้ยื่นรื้อฟื้นนะ ยัง

ไปยื่น ยื่นเรื่อง เรื่อง

ที่ไหน ค่ะ ที่กระทรวงยุติธรรมอะค่ะ

ตอนสารดีกาตัดสินพ่อแล้วใช่ไหมคะ

แล้วก็ไปยื่นกับ
ท่านท่านรองอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วเขาก็บอกว่าเราไม่มีหลักฐานใหม่

คดีที่เราเป็นโจทย์ที่วิโรธเป็นโจทย์

ก็คือผลออกมาเนี่ยมันเข้ารักษณะที่เรารออยู่

คือถ้าสมมุติเราได้รับคำแนะนำที่ผ่านมาจากกระทรวงยุติธรรม
เพราะฉะนั้นพอคำพิพากษาออกมาแบบนี้
ดิฉันใช้คำว่าพิพากษาแบบเป็นประโยชน์ต่อทางครอบครัวนะคะ ค่ะ

พอคำพิพากษาออกมาเข้าแนวทางเราปุ๊บ

ยื่นช่วยเหลือก็ได้ค่ะไม่ต้องเข้ารักษณะลื้อฟื้นก็ได้

ที่บอกไงว่าเอา

อยู่นะ เอาเอาเรื่องไอ้ไอ้ไอ้พรบความรับผิดของเจ้าหน้าที่ละเมิดก่

หรือจะฟ้องมูลคดีเกิดที่ศาลจังหวัดระนอง
วันนี้เพิ่งยุติอะหัวหน้าสำนักงานบอกว่า

เพราะว่ามูลคดีมันเกิดที่นั่นสำนวนคดีที่เกี่ยวข้องนี้นะ
อยู่ที่ศาลจังหวัดระนองหมดอ่า
รวมทั้งรื้อฟื้นก็ต้อง ยื่นที่ศาลจังหวัดระนอง
ถามแบบนี้คือจนถึงตอนนี้เนี่ย
ใช้ทางอื่นก่อน ก็เลยไปฟ้องสตช.
ถูกไหมไปฟ้องสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เดี๋ยว เขาเรียกอะไร เอา ทางทางทางที่ง่าย

ถูกต้องครับเพราะตามพรบความละเมิดเนี่ย
เขาให้ฟ้องต้นสังกัด

เราก็ เลยเอาคำ พิพากษา ถูกต้องแล้วคุณก็ไประเบียเอาเอง
ซึ่งอันนี้เวลาเวลามันมีผลมันมี
คือเรียกร้องค่าเสียหายค่าชดเชยเป็นตัวเงิน

หรือแค่ได้เงินชดเชยเฉย

คือคดีหลักคือ คือคืออันเนี้ย

มันจะยิ่งมีน้ำหนักในการไปขอรื้อฟื้นคดีหลักไหม

มีมี แต่มันสู้กันอีกนานเลยป่ะคะ
ตั้งแต่ลูกทนายเรียนปปฐมปลาย
เพราะฉะนั้นตอนนี้ปีสี่

ทนายถึงบอกว่าให้ยื่นคู่กันไปทั้งขอลื้อฟื้นคดีแล้วก็ฟ้องสตช.
คุณจอมขวัญไอ้การรื้อฟื้นคดีนะมันไม่ใช่ง่าย
ที่ผมยกตัวอย่างที่ท่านบอกว่า
ดิฉันคือความหมายดิฉันคือไม่ใช่ว่ารอฟ้องสตชจนจบใช่ไหม

ตั้งใจตั้งใจตั้งใจที่จะฟ้อง
ทีนี้มาที่กิฟต์ค่ะกิฟต์ในวันที่ หนูอายุ
คือเมื่อปีสี่ห้าตอนเกิดเหตุ
จำอะไรได้บ้างเกี่ยวกับพ่อเรา
แล้วที่ทำให้มั่นใจว่าพ่อไม่เกี่ยวกับคดีนี้
พ่อไม่ใช่มือปืนไปยิงเขา

ก็คือหนูจำได้ว่าวันนั้นวันที่สิบเอ็ดใช่ไหมคะ
วันที่ว่าเกิดเรื่องมีผู้เสียชีวิตนะคะ

คือพ่อหนูเป็นสมาชิกสภาตำบลนะคะปากน้ำ
แล้วเหมือนแกก็จะไปซื้อลูกหมูให้ชาวบ้านเลี้ยงอะค่ะ
ก็จะไปสืบราคาลูกหมูที่นครปฐม
แล้วก็ไปกับชาวบ้านอีกสามคนค่ะ
ก็ได้มีทำหนังสือเช่ารถอะไรอย่างนี้
แต่ว่าคือเป็นเช่ารถไม่ใช่เช่ารถของราชการนะคะ

ค่ะก็วันนั้นแกก็ไปคือวันเกิดเหตุอะ
แกก็ได้ไปนครปฐมแกไม่ได้อยู่ที่ละนองเลย

ไปนครปฐม ที่บอกว่าอะไรปากน้ำนี่คือ

สมาชิกอบตปากน้ำ

คือวันนั้นพ่อเอารถไป

ไปดูไปสืบราคาลูกหมูที่จะเอามาให้ชาวบ้านเลี้ยง

ปฐม พ่อกี่โมง
ออกจากออกจากบ้านกี่โมงคะ?

หนูจำไม่ได้ว่าน่าจะเป็นหัวรุ่ง

แกก็ก่อนไปสืบราคาลูกหมูมัน

เขาบอกว่าไม่สามารถย้ายลูกหมูได้เป็นร้อยตัว
ต้องทำหนังสือจากละนองให้เขาก่อน
แล้วพ่อก็เลยกลับมาแต่ระหว่างทางกลับเนี่ยค่ะ

แวะที่นาหูกวาง
เพื่อไปดูไอ้โครงการอะไร

ยังไม่ได้กลับ กลับเข้าจังหวัดระนองเนี่ยกลับถึงบ้านประมาณกี่โมงจำได้ไหมคะ ตีสาม
ใช่ค่ะตีสามตีสาม ซึ่งซึ่งซึ่งเดี๋ยวนะ
ซึ่งช่วงที่ผู้ตายตายถูกยิง

ทุ่มหนึ่งทุ่มหนึ่งถ้าตอนนั้นนี่วิโรจน์น่าจะอยู่ที่นาหูกวาง

ไม่เป็นไรค่ะคือเอาคร่าวคือตอนนั้นเนี่ยมีคนอยู่กับพ่อไหม

ตอนหัวค่ำที่เกิดเหตุว่ามีคนไปยิงคุณเกษมเนี่ยมีคนอยู่กับพ่อกิ๊บไหมคะ

ก็สู้คือจริงแล้วคดีนี้จำเลยไม่ต้องสืบพยานด้วยซ้ำเอาไม่ได้โม
คืออย่างนี้ค่ะคุณผู้ชม ถ้าเราจะย้อนกลับไปเนี่ยนะคะว่าเอ๊ะถ้าสมมติมีพยานอยู่มีให้ปากกามี
คืออันนี้มันผ่านมาตั้งสิบห้าปีนะแต่ที่กิ๊บเขาพอจะจำได้คือเขาสู้กับพ่อมาตลอดใช่ไหม
คือรู้มาตลอดคือจะบอกว่าจริงแล้วเนี่ยคดีหลักเนี่ยนะคะคุณผู้ชมสารชั้นต้นเนี่ยยกฟ้อง
จำเลยทั้งสี่คนที่ถูกกล่าวหาซึ่งรวมพ่อหนู

ศาลชั้นต้นพิพากษายกฟ้องเนี่ยนะเอาพูดง่ายๆผมจำตัวเนื้อคำพิพากษาไม่ได้แล้วถ้า
ถ้าแปลคำภาษาว่าไม่มีมือปืนสติแตกที่ไหนหรอก ที่รู้จักกัน นั่งไอ้นี่ปีชานาคินก็เพื่อน ไอ้เมีย กเพื่อนบริโรธอ่า ก็รู้รู้
ผู้ตายนี่ก็เป็นสมาชิกอบตแต่ว่าถึงคนรับอบตก็ก็เหอะ แล้วเดินเปิดหน้าเข้าไปยิง
อันนี้คืออยู่ในคำพิพากษา
อยู่ในคำพิพากษาศาลชั้นต้น ศาลพอศาลอุทธรณ์พิพากษาภาคแปดพิพากษายืนเนี่ยก็ยังยังบอกไปถึงกันนะว่า
มัน แม่ ไอ้เงินเจ็ดพันที่ไอ้อะไรผู้ตายบอกว่าพูดว่า กีทายกย่องไปเที่ยวไถเงิน อิสลามอะไรสักอย่างเนี่ย
ว่าเหตุแค่นี้ไม่น่าจะถึงขนาดยิง
ฉันแปลความอย่างนี้คือในคดีที่คุณพ่อของกิฟต์นะคะเป็นหนึ่งในสี่ที่ถูกกล่าวหาในศาลชั้นต้นยกฟ้องทั้งสี่คน
แต่ให้ขังไว้ระหว่างอุทธรณ์
ให้ขังไว้ระหว่างรออุทธรณ์ค่ะคุณผู้ชมแล้วศาลอุทธรณ์ตัดสินยืนตามศาลชั้นต้นคือจำเลยสี่คนเนี่ยก็คือยกฟ้อง
แต่ให้ขังวิโรธ อ่าแต่ว่าคุณพ่อกิฟเนี่ยนะคะคุณวิโรธคนเดียวจากจากสี่คนอ่า
ให้ขังเอาไว้ แล้วก็สารดีกากันยาห้าแปดศาลดีกาพิพากษาให้คุณพ่อคือ
แต่มีการรับสารภาพเอาไว้

ตรงรับสารภาพนี้ค่ะคุณผู้ชม
ก็เลยเป็นคดีที่ทำให้เกิดอีกคดีหนึ่ง
ที่ตำรวจถูกฟ้องแล้วแพ้

คุณผู้ชมคะศาลดีกาเนี่ยนะคะ

คือพิพากษาประหารชีวิตคุณวิโรธคนเดียว
ที่แม้ว่าจะยกฟ้องให้ตั้งแต่อุทธรณ์
แต่คุณวิโรธก็เป็นคนเดียวที่ยังถูกขัง

คำให้การเป็นประโยชน์เนี่ยก็หมายถึงว่ารับสารภาพ

มันก็เป็นตัวบอกอยู่แล้วไหมคะว่าคุณวิโรธยอมรับ

คือเขาอุ้มตัวพ่อหนูไป
ไปอุ้มไปให้ซ้อมทำร้ายร่างกายให้รับสารภาพ

ถามว่ารู้ไหมว่า

ถามแบบพูดหยาบหน่อยนะคะก็คือว่า
มึงเป็นคนยิงหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ค่ะคือ
พ่อหนูบอกว่าไม่เป็นไม่รู้จักอะไรอย่างนี้ไม่ได้ทำ
ถึงแกว่ารู้ไหมว่านี่คือใคร

ค่ะแล้วก็คือก็ซ้อมแล้วซ้อมจนพ่อหนูสลบไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือพ่อเล่าให้ฟังนะคะ
สลบไปจนแบบเขาเอาน้ำลาดตัวแล้วก็เอามือตบหน้าค่ะให้ฟื้น
ก็ซ้อมอีกก็ช็อตอีกช็อตจนแบบคือพ่อหนูไม่รับสารภาพแต่ว่าคือบีบมืออะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็ปิดตาพ่อหนูตลอดนะคะตอนที่ว่าช็อตไฟฟ้าอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็พอมารุ่งเช้าอีกวันหนึ่งเขาก็พาพ่อไปที่ เหมือนเป็นสพค่ะสพตำรวจอะไรอย่างนี้ค่ะ
เขาก็ไปบอกเปิดตาพ่อแล้วก็เหมือนว่าให้พ่อเซ็นอะไรอย่างนี้ค่ะ
สภหลังสวน เขาเรียก สภหลังสวนนะคะให้พ่อเซ็นหนังสืออะไรอย่างเงี้ย
พอบอกผมไม่มีแรงผมมือไม่มีแรงก็คือไม่มีแรงแล้วแกจะไม่เซ็น
บอกเขาก็เลยจับมือพ่อเซ็นแล้วก็เขาก็ไม่ได้อ่านเลยอ่านข้อความที่ว่าให้เซ็นให้พ่อฟัง ค่ะ
ซึ่งข้อความที่ให้พ่อเซ็นรับโดยมีตำรวจใช่ไหม จับมือคุณวิโรธเซ็น
ความหมายคือแบบนั้น ทีนี้ขอย้อนกลับไปนะคะ ซึ่งตอนนั้นคุณปิยะวียังไม่ได้ ยังนะคะที ยังค่ะ
คะตอนมีคนมาอุ้มพ่อไป

ที่ ปากน้ำค่ะที่บ้าน ที่เขานางหงปากน้ำ
หมายถึงว่าไปอุ้มมาจากบ้านหรือระหว่างทาง
ระหว่างทางค่ะก็คือวันนั้นเป็นวันเหมือนงานเลี้ยง
พ่อไปงานแต่งงานนะคะไปกับแม่แม่ของหนูค่ะ
ไปงานแต่งงานเสร็จก็กลับมา
แล้วก็มันมีไปเจอที่ป้อมป้อมตำรวจอะค่ะ

แล้วก็เขาก็จะเรียกพ่อมาคุยเรื่องจัดงานลอยกระทง
ก็คือจัดงานรอยกระทงเดือนพฤศจิกา
แล้วก็พวกเรื่องชกมวยการกุศลอะไรอย่างนี้ค่ะ
พ่อก็บอกว่าเดี๋ยวไปส่งแม่กับลูกสาวก่อนที่บ้าน

พอพ่อลงมาก็ระหว่างทางอะค่ะก็ไม่ถึงป้อม
ก็ดักเอารถยนต์นะคะวีโก้สีดำ
ก็ดักรถหน้าจักรยานพ่อขับรถมอไซค์ค่ะ

ไปคนเดียวออกมาก็คือจะมาคุยกันค่ะ

แต่ก็ไม่ถึงป้อมก็อุ้มพ่อไป
ทุบร่างกายเอากระสอบคุม
วันนั้นเนี่ยนะคะก่อนหน้านี้ที่เรามาคุยกัน

แล้ววันนั้นคุณวินัยขุนแพ่วนั่งตรงนี้

คุณพ่อกับคุณวินัยเนี่ยโดนคล้ายกันไหม?

คือปิดทั้งหมดปิดไม่เห็นว่าไปที่ไหน

จะบอกว่าเขาใช้วิธีการช็อตเนี่ย

ช็อตคือทุกส่วนคือเขาถอดเสื้อผ้าพอ
หมดเลยอะค่ะแล้วก็มันใช้

มาใส่ในข้อแล้วก็ช็อต
รับไหมรับไหมรับไหมอะไรอย่างเงี้ย
พ่อก็ไม่รับจนพ่อสลบไป

พ่อบอกได้ยินเสียงหลายคนแต่ว่าเหมือน

แล้วคุณพ่อพอจะบอกได้ไหมว่า

พ่อไม่จำไม่ได้แต่มาจำได้ตอนที่ว่า

เป็นที่สพหลังสวน

ถอดเสื้อผ้าแล้วช็อต

เรามารู้ทีหลังไหมว่าพ่อไปที่ไหนแบบนั้นไม่รู้

แต่พ่อก็บอกว่ามันน่าจะเป็นบ้านล้างแห่งหนึ่งค่ะ

สถานีตำรวจภูธรหลังสวน จังหวัดชุมพร หลังสวน

พ่อหนูบอกไม่ใช่แล้วรู้ใช่ไหม

เพชรฆาตภาคแปดตอนที่พ่อปิดตาใช่ไหม ค่ะ

พูดได้ พูดได้ไหม

พลตำรวจตรีรณพงษ์สายแก้ว
ซึ่งเอาเดี๋ยว ซึ่งเอ่อ

อยู่ในพื้นที่ระนองสวปนี่อะไรเขาอยู่นี่

แล้วก็เสียงที่ได้ยินได้เมื่อคืน

เป็นเสียงเดียวกันกับคนที่สั่งให้เปิดตา

มึงค่อยลืมตา ภาษาใต้

เดินตามที่เพราะมันปิดตามาสองวัน

พ่อจำได้ไหมเขาแต่งชุดตำรวจไหมหรือเขานอกเครื่องแบบใช่

จำไม่ได้เหรอคะตอนที่ปิดตา

ก็จำได้ก็มาเสียงเดียวกันตอนเปิดตา
โอ้ ตอนเปิดตาแล้วก็ คือ
คือศาลอุทธรภาคแปดที่ลงนะ

คนที่ลักษณะที่โดนกระทำอย่างนี้
ย่อมย่อมภาษาของที่สารธรณีว่า

ก็คือจำเลยที่หนึ่ง

คำพิพากษาสารดีกาคดีฆ่าเกษมคงตุกเนี่ยนะ

เพราะว่ารับสารภาพในชั้นพนักงานสอบสวน

คือเรื่องราวว่าทำไมถึงรับสารภาพใช่ไหม
คำถามก็คือว่าแล้วสารรับฟังว่ายังไงคะ
เพราะเรื่องแบบนี้ต้องเบิกความในศาลอยู่แล้ว

มันไม่มีมือปืนสติแตกก็พูดง่ายๆว่าที่ไหนหรอกที่จะเป็นวิโรจน์
คือคือไม่มีมือปืนคนไหน ทำแล้วก็ไปยิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือมันไม่ได้ แล้วสารธรรมแพทย์บอกมัน

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่พ่อโดนปิดตาช็อต
แล้วไปจำเสียงเพชรฆาตภาคแปดได้ที่สพหลังสวนคนเดียวกันเนี่ย

รวมทั้งกรรมการสิทธิ์ลงไปสอบ
ซึ่งเรียนขอความรู้นะจากคำพิพากษา
คือคำพิพากษาสารดีกาท่านให้น้ำหนักยังไง
กับที่มาของการรับสารภาพในชั้นพนักงานสอบสวนคะ

เดี๋ยวเราจะลำบากกันเหรอ

คำพิพากษาศาลฎีกาที่ลงโทษประหารชีวิตวิโรจน์อะไรอย่างเงี้ยนะ
ถ้าอ่านเฉพาะสารดีกานะครับเฉพาะ
คำพิพากษาสารดีกาที่ลงในหนังสือ ที่ออกให้เด็กๆรุ่นหลังในที่เรียนศึกษาเนี่ย

เห็นสอดคล้องต้องกันรู้จักนี้มาก่อน
เอาอย่างนี้ดิฉันถามให้ปลอดภัยขึ้น

ข้อมูลที่กิ๊บเล่าและพยานอื่น

ของวินัยเนี่ยมีถึงร้องเรียนไปถึงหัวหน้าศาล
ของวิโรจน์เนี่ยยื่นคำร้องให้ศาลมา ตรวจใน ในในห้องพิจารณาอะ วิวินัยคือคน
วินัยคือคนที่ถูกกล่าวหา ว่าเป็น วินัยขุนแพ้วอะ
วินัยคือคนที่ถูกกล่าวหาว่าขี่มอเตอร์ไซค์ให้คุณวิโรธซ้อนไปยิงนะคะ
คำถามที่ถามไปแล้ว
อันนี้คือคำตอบตอบได้เท่านี้เนอะเดี๋ยว เท่านี้นะ
แต่จะบอกคุณผู้ชมว่ามันถูกขั้นแบบนี้ค่ะ
คุณผู้ชมคะศาลชั้นต้นพิพากษายกฟ้องจำเลยสี่คนในคดีฆ่าเกษมคงตุกนะคะยกฟ้องนะคะ
แล้วพอสารชั้นต้นยกฟ้องเสร็จปุ๊บสี่คนนี้

คนที่เป็นโจทย์ฟ้องตำรวจกลับ

เพราะว่า ธันวาเป็นตำรวจด้วยกัน หนึ่งในสี่เป็นตำรวจ
คดีอีกคดีหนึ่งที่มันเป็นแขนงออกมาขนานกันเนี่ยนะคะ

แต่จะบอกว่าสารชั้นต้นตัดสินคดีฆ่า
ยกฟ้องจำเลยสี่คนนะคะสามคน

การสู้คดีอีกคดีหนึ่งที่ขนานกันมาตลอดนี่แหละคุณผู้ชม
คือความสำคัญมากว่าสุดท้ายแล้ว
ถ้าสารดีกาท่านตัดสินแล้วทั้งสองคดี
ด้วยข้อเท็จจริงเดียวกันเหตุการณ์เดียวกันนะคะ
อันนี้เราจะอธิบายอย่างไรสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะการฟ้องกลับเนี่ยเกิดขึ้นเกือบคู่ขนานกันเลยนะคะ

เขาก็ฟ้องกลับตำรวจเลย สิบสี่ คนนะคะ

ตอนนั้นปรึกษาหรือคุยหรือเตรียมการกันยังไง

เพชรฆาตภาคแปดนี่ไม่ธรรมดานะ

ก็มีทนายเนี่ยค่ะเขาคอยนั่นให้อยู่

ไม่ใช่ไม่ใช่ ปรึกษา ปรึกษาปรึกษา แล้วไงต่อคะ

ก็พี่เขาก็แค่มา
คุณวิโรธคุยให้คุณปิยวดีฟังว่ายังไงบ้าง

เป็นจำเลยที่หนึ่งจะฟ้องกับตำรวจสิบสี่
นายนะ อะไรแค่นี้ค่ะ

หรือเขาคุยให้ฟังตื้นลึกหนาบางไหมคะ
ว่าถ้าจะฟ้องกลับตำรวจสิบสี่คนเป็นยังไง

เพราะเขามั่นใจในทนายของเขามาก

ที่ว่าเขามั่นใจในตัวเขาว่าเขา
โดนกระทำมาจริง
คุณพ่อคุยอะไรให้ฟังบ้างคะกิฟต์

คุยไหมว่ากิ๊บพ่อจะฟ้องกลับนะลูก

อาจจะอันตรายคือพ่อมีบ่นอะไรให้ฟังไหม

ฟ้องกลับปีสี่เก้าเก็บอายุเท่าไหร่

นะสี่เก้า สิบหก ก็มสี่อะไรอย่างนี้ค่ะ

ตอนที่ว่าเนี่ยคดีตอนของพ่อตัดสินนี่แหละ

แต่ว่าจริงแล้วต่อให้สารชั้นต้นตัดสิน

ก็ตอนที่ว่าเขาอุ้มพ่อไประหว่างคดี

ก็คือไม่ได้คือแกไม่ได้เล่าอะไรให้ฟังว่า

เพราะว่าคือแกถือว่าแกบริสุทธิ์อะแล้วแกโดนกระทำจริงอะ ตั้งแต่ตอนที่สู้ว่าพ่อเป็นจำเลยคดีฆ่าเขาเนี่ยนะคะ
คือพยานทางฝั่งพ่อเยอะไหมขึ้นศาล
คืออย่างน้อยต้องมีคนที่พ่อไปหาที่ประจวบ
ใช่ไหม แล้วมีใครอีกทนายคะ ใช่
มีตาอะไรเนี่ยตาเซะตานี่อะไรต่างเนี่ย
คือคนที่เจอระหว่างวันนั้น
รวมทั้งสำนวนการสอบสวน ของกรรมการสิทธิ์
ตอนนั้นเขาสรุปสำนวนพอดี
การสิทธิ์ลงเราร้องกรรมการสิทธิ์เหรอ แล้ว ถูกต้องวิโรจน์ วิโร
ไม่ใช่เราวิโรธร้องวินัยร้อง

กรรมการสิทธิ์ลงไปสอบพยานนะนี่นี่นี่ทุกทุกปากว่าเรื่องนี้เป็นจริงไหม

เพราะในชั้นของตำรวจก็คือพ่อเซ็นรับสารภาพ

ทีนี้เวลาสู้กันสิ่งที่มันเป็นพยานหลักฐานในคดีฆ่า
ถูกเอาไปสู้ในคดีฟ้องตำรวจไหม?

แล้วไปไฟ่กันยังไงบ้างในคดีฟ้องกลับ
ฐานในสำนวนที่เป็นจำเลยและยกฟ้องนั่นแหละ
ตอนไต่สวนมูลฟ้องเนี่ยเอาเอาตอนไต่สวนมูลฟ้องคดีที่เราเป็นโจทก์

ไต่สวนมูลฟ้องเนี่ย เอาคุณโสพลจริงจิต

ท่านยังมีตำแหน่งเป็นระดับปฏิบัติงาน
ลงพื้นที่ไปส่งไปสอบไป
เอาว่าคดีที่ฟ้องกลับนี่ฟ้องตาม
สำนวนการสอบสวนของกรรมการสิทธิ์
คุณผู้ชมคะศาลเนี่ยนะคะ

ตัดสินสองคดีนี้ในปีเดียวกันนะ

คดีนี้มันเป็นคดีขนานเลยนะ
เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นมันมันยิ่งน่า
ดิฉันไม่มีความรู้กฎหมายคือมันยิ่งน่าศึกษาเข้าไปใหญ่ว่า
คือจากข้อเท็จจริงของคดีเดียวกันทำไมมันฉีกออกไปคนละทาง
ดิฉันขอวนกลับมาที่เรื่องเดิม
ว่าอย่างนี้ ยังไงเราก็ร้องลื้อฟื้นคดีถูกไหมคะ
ใช่ครับแต่จะรื้อฟื้นด้วยเหตุ
มันรื้อฟื้นคดีมันมีหนึ่งสองสามสี่เหตุอะไรนะ
แต่นี่คำพิพากษาสารดีกาซึ่งตำรวจถูกตัดสินสองนายว่าจำคุกสิบห้าปีนะ

มันจะรื้อฟื้นไม่ได้เหรอ เดี๋ยว
ไอ้ความเห็นเอาของไม่ไม่อยากเอ่ยเลยคิดว่าเฮเฮกันว่าเรื่องเพื่อนนั้นไม่มีไม่มี
ว่าตกลงคำพิพากษาที่อ่านให้วิโรธฟังวันนี้
แล้วที่อ่านให้คู่ความที่ระนองฟังเนี่ยเป็นพยานหลักฐานใหม่ไหม

สิ่งที่เบิกความกันในศาลเนี่ย
ก็คืออธิบายหมดว่าตำรวจทำอะไร บ้างถูกไหม
ตำรวจพาตัวไป

สารภาพให้รับสารภาพ

คือจะบอกว่าทุกอย่างมันก็ถูกเบิกความเหมือนคดีฆ่าถูกไหม

ข้อเท็จจริงนี้ที่จำเลยโดนเนี่ย
คือก็เอาไปสู้เพื่อฟ้องตำรวจเหมือนกันถูกไหม

เพราะฉะนั้นเลยยิ่งเลยยิ่งน่าสนใจว่า
แล้วคำพิพากษาสารดีกาที่ออกมาจาก

คือ สิบเอ็ด ตุลาคม สี่ห้า ที่ค่าเฉลี่ยขอ

ทำไมมันมันมันมันค่อนข้างจะฉีกกันอะ ไม่เอาไม่ถามอย่างนี้ถามใหม่ จะเอาไปใช้ยังไง เมื่อกี้ถามเสียวไปหน่อย จะ เอาไปใช้ยังไง เดี๋ยว เดี๋ยวให้ให้ที่ประชุมคณะทำงานของออฟฟิศ
คดีตรงนี้เนี่ย ก็ก็ จะว่า
คือเวลาร้องขอลื้อฟื้นคดีมันไม่ต้องผ่านกระทรวงยุติธรรมก็ได้ถูกไหมคะ

คนที่รื้อฟื้นคดีคือวิโรธ

คือเดี๋ยวควรจะติดภาพเพราะเพิ่งมีเรื่องครูจอมทรัพย์ไง

แล้ว ก็ไม่ต้องผ่านสภาธนายความให้ช่วยเหลือ

ว่าจะให้ใครเข้ามาช่วยบ้าง

แล้วก็หาวิธีการที่จะหาเงิน
จะให้กองทุนอะไรมาช่วยเหลือ

คุณกินเงินเดือนนี้แล้วมาทำคดี

คุยก็ เรื่องนี้ค่ะมันก็ลำบากค่ะว่าทางบ้านก็ยากจนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม

ใช่ค่ะเพราะพอพ่อนี่โดนก็หนูก็ต้องเป็นความหวังของพ่อ

ก็คือที่หนูดูแลคือน้องแม่เดียวกัน

ฟ้าใสที่ออกทีวีอะไร
ทีนี้ค่ะ เอาจริงแล้วตอนนี้ครอบครัวถือว่าลำบาก

เพราะว่าจริงแล้วคือคุณวิโรธคือเสาหลัก

สู้คดีต่อนี่ดิฉันเข้าใจถูกไหมว่ามันก็ใช้ค่าใช้จ่าย

แต่ทางนี้จะไปร้องขอความช่วยเหลือจากสภาธนายความ

คือมีวางแผนไว้ไหมคะว่าจะไปร้องขอความช่วยเหลือจากใคร
ทีนี้เขาเห็นว่าผมจับคดีตั้งแต่ปีสี่หก
เกษมได้ที่ห้า ตั้งแต่ต้น

คือว่ามันมีความยากลำบากในการใช้ค่าใช้จ่ายในการสู้ต่อ
ไม่ว่าจะเป็นการฟ้องสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
นะคะหรือ ว่าใน การ หรือว่าในการรื้อฟื้นคดี ที่ยื่นโนติสวันนี้อืม
แล้วครอบครัวขออนุญาตนะคะคือใช้คำว่ายากจนได้
คือใจน่ะสู้แน่แต่ตอนนี้ต้องการความช่วยเหลือ
คือทนายบุญเรืองคงไม่ทิ้งกันล่ะแต่ก็ว่ากันไปว่ากันมา
คือเขาก็ทำงานรับค่าจ้างรับเงินเดือนนะ ตรงนะพี่
เป็นพนักงานระดับกลางค่อนมาทางต่ำ
ลำบากกันหมดไม่ใช่แบบไม่ใช่ใช่ไหม

เพราะฉะนั้นเนี่ยคือก็เวลาร้องแต่ละหน่วยงานนะคะ
ก็อาจจะต้องหาหน่วยงานที่ยื่นมือเข้ามาช่วยด้านนี้

แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยยังไงครอบครัวสู้ต่อแน่
สู้ค่ะ มั่นใจ

พูดกับพ่อไว้ว่ายังไงที่ไปเยี่ยมครั้งสุดท้าย
หรือแม้กระทั่งหลังจากฟังคำพิพากษาพูดกับพ่อว่าอะไร?
ก็หนูยังไม่ได้เจอพ่อดีตั้งแต่พิพากษาเนี่ยค่ะ
ถ้าเจอพ่อจะพูดกับพ่อว่าอะไร?
ก็บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวลูก
เรามีความหวังแล้วเรามีช่องทางแล้ว

พิพากษาไว้ให้ผมบอกเมฆอย่าเพิ่งตาย อ่า สู้ต่อ วันนี้ขอบคุณ อ้าว